มาดูอีกหนึ่งกรณีครับเกิดขึ้นที่สังขระบุรี
หลังจากที่น้องเคลียวเนี่ยโอ้โหเป็นนายแบบชื่อดังนะครับ
ทำให้คนเป็นพี่ที่มีชื่อเล่นคอควายอย่างผมเนี่ยพี่คิง

โอ้โหนี่คุณคุณบอกว่าคุณเป็นพี่ชายของน้องเขาเหรอคะ ชื่อ

พี่คิงกับน้องเครียว ครับล่าสุดเป็นยังไงครับน้องเคลียว
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้นะคะแข่งเรือแข่งพายแข่งได้
แต่ว่าแข่งบุญวาสนายากจริงนะคะสำหรับน้องเครียว
จากเด็กน้อยชาวกะเหลี่ยงในพื้นที่อำเภอสังขระบุรี
จังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้เขาโกอินเตอร์แล้วนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังคงมีบริษัทต่างติดต่องานเข้ามาเรื่อยนะคะ
ขณะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนที่น้องเครียวศึกษาอยู่เนี่ยนะคะ
เตรียมที่จะขอสัญชาติไทยให้กับน้องค่ะ

นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง
ก็ยังคงมาเรียนตามปกติค่ะ
แล้วก็ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี
ก็คือเป็นอาสาจราจรหน้าโรงเรียนแบบนี้นะคะ
น้องเครือบอกว่าตอนนี้ก็ยังคงติดต่องานเข้ามาเรื่อยๆผ่า
พี่สาวไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการในพื้นที่
แล้วก็ยังมีบริษัทถ่ายแบบข้ามชาติติดต่อเข้ามา

ด้านนายพงศกรภูลสมบัติผู้อำนวยการโรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาบอกว่า
หลังจากที่น้องเครียวมีภาพปรากฏผ่านสื่อโซเชียลมีเดียออกไป
ก็เลยทำให้มีชื่อเสียงอย่างไม่ทันตั้งตัว
แต่ก็รู้สึกเป็นห่วงเกรงว่าจะถูกผู้ไม่หวังดีหลอกไปในทางไม่ดี
ส่วนเรื่องของสัญชาติของน้องเครียวมีสัญชาติกะเรียง
ซึ่งเรื่องนี้ทางโรงเรียนก็มีเด็กนักเรียนกลุ่มนี้ประมาณ สามร้อย คน
ล่าสุดได้ทำเรื่องเสนอขอสัญชาติส่งไปยังหน่วยงานราชการที่รับผิดชอบ
นั่นก็คือที่ว่าการอำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับบ้านเด็กชายเครียวอยู่ที่หมู่บ้านต้นพึ่งหมู่ที่

เป็นบ้านก่ออิดบล็อกหลังคาสังกษี
นางจีพออายุสี่สิบปีแม่ของน้องเครียวบอกว่าตนเองนั้นมีลูกสี่คน
น้องเครียวเป็นลูกคนที่สองตัวเองก็มีเชื้อสายชาวกะเรียง
รับจ้างทั่วไปก็ไม่คิดว่าลูกตัวเองนั้นจะไปถ่ายแบบ
แล้วก็จะมีผู้รู้จักมากมายขนาดนี้นะคะ
ทางด้านนางสาวนิตยาผาเนธแล้วก็นางสาวชีวิตาบุญถนอม
อาจารย์ประจำชั้นของน้องเครียวบอกว่าน้องเคลียวเป็นเด็ก
ที่มีความรับผิดชอบตั้งใจเรียนเกรดดีทุกวิชาแล้วก็
ช่วงเช้าก็จะทำหน้าที่ช่วยงานจราจรหน้าโรงเรียนเป็น